อีกแล้ว อีกแล้วคราวนี้ค่ะเกิดกับซุปตาขาร็อกนะคะ
คุณภรรยาเนี่ยคุณตุ๊กตุ๋นรจเลขนะคะ
บอกว่าเออฟิลประมาณตัดเพราะว่าโดนทิ้งนะคะ

คนอื่นทิ้งเราไปอาจมองว่าเราไร้ค่า
แต่แม่เราบอกเสมอว่าเรามีค่ามากที่สุดในชีวิตแม่
รวมไปถึงโพสต์ภาพลูกคนเล็กด้วย

สัญญากันนะว่าจะเป็นเด็กดีเราจะไม่ทิ้งกัน
ทำไมกว่าจะผ่านแต่ละชั่วโมงมันยากจัง
แม่จะเข้มแข็งเพื่อลูกแม่ขอโทษนะ
โพสต์มาแบบนี้กลิ่นตุดราม่ามาเต็มเนี่ย
แล้วก็คาดเดาได้เลยว่าเธอเนี่ยตอนนี้น่าจะประสบปัญหาชีวิตคู่ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีรายงานข่าวมาว่านักร้องหนุ่มพ่อลูกสองคุณตั้ม
ประสบปัญหาครอบครัวเหมือนกันถึงขั้นบ้านแตก
เพราะว่าภรรยาจับได้ว่าซุกกิ๊กเป็นพริตตี้
ก็ให้โอกาสแก้ตัวแล้วแต่ก็ยังไม่จบค่ะ
จนคุณตุ๊กตุ๋นทนไม่ไหวนะขอจบชีวิตคู่เลยแล้วกัน
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เลยติดต่อไปยังคุณตุ๊กตุ๋น
อยากจะให้สามีเป็นฝ่ายพูดก่อน
แล้วเธอก็ยินดีจะตอบทุกคำถามหลังจากนั้นค่ะ
พร้อมกับอธิบายต่อด้วยว่าเรื่องที่เป็นข่าวบางส่วน
มันเกิดจากสิ่งที่เธอระบายให้เพื่อนสนิทฟัง
แต่ความเป็นจริงยังไม่ครบถ้วนทั้งหมด
เพราะว่าบางอย่างเป็นอารมณ์ที่คนใกล้ตัวรู้สึกแทนเธอค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเธอเองก็ยังบอกด้วยว่า
หลังจากนี้จะต้องพยายามที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้
และจะขอโฟกัสการทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกน้อยทั้งสองคน
เพราะคาดว่าหลังจากมีข่าวเช่นนี้ออกมา
อาจจะทำให้งานของสามีดรอปลง
แล้วก็ส่งผลต่อรายได้ที่จะส่งเสียลูกนั่นเองค่ะ

คืออย่างนี้เขาบอกว่าเขามีปัญหากัน
คุณตุ๊กตุ๋นกับคุณตั้มเนี่ยแล้วก็ลองแยกกันอยู่ไหม

กันสักพักแต่ปรากฏว่าช่วงเวลาที่แยกกันอยู่
ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยด้านมีคนตาดี
ไปเห็นว่าคุณตั้มไปกับพริตตี้คนสวยคนหนึ่ง
เออก็เลยว่าอ้าวเรายังไม่เลิกกัน

และเมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะต้นสังกัดของตั้มนะครับ
ก็ร่อนหมายเชิญสื่อมวลชนทุกสำนักเลยนะคะ
ไปถึงสัมภาษณ์แล้วก็ฟังคำชี้แจง
นักร้องพ่อลูกสองด้วยถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ในวันพุธที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะ

บางคนก็มาแสดงความผิดหวังในตัวศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนนะ
ที่เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจกับตั้ม
ให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ไปให้ได้ค่ะ
เรื่องอย่างนี้เดี๋ยวรอฟังจากปากทั้งสองฝ่ายก่อนดีกว่า